คุณผู้ชมพาไปดูอันนี้หน่อยประหลาดจริง
ต้นกล้วยปกติเนี่ยเวลาออกลูกออกเครือต่างมันออกตรงยอดใช่ไหม
นี่ออกกลางลำต้นค่ะแล้วเจ้าของบ้านบอกว่า
ไปเจอแบบนี้นะตรงกับวันพระพอดี
แม่เจ้าแล้วก็ใกล้กับวันที่สลากรางวัลจะออกพอดี
นี่มันเป็นเรื่องแปลกนะคะเดี๋ยวพาไปนับนะคะ
อยู่บ้านเลขที่ร้อยสี่สิบสามหมู่สิบสาม
บ้านน้องผูกเต่าตำบลสาลาลำดวนอำเภอเมืองจังหวัดสะแก้วนะคะ
มีต้นกล้วยเนี่ยคือเขาปลูกไว้แล้วมันแปลกประหลาด
ก็คือลูกมันไปออกกลางลำต้นมันแทงออกมากลางลำต้นแบบนี้คุณเห็นนะ

เขารายงานผลมาแล้วนะคะบอกว่านับผลกล้วยได้ทั้งหมดสี่หวี

คุณวันเพ็ญเจ้าของบ้านบอกว่าตอนที่ไปพบเนี่ย
ก็คือว่าเขาตั้งใจว่าจะไปรดน้ำต้นกล้วยตามปกติ
แต่สังเกตเห็นลำต้นมันเอ็นผิดปกติ
ก็เลยนี่แหละค่ะนำไม้มาค้ำ
แล้วก็พบว่าลำต้นมันเหมือนมีอะไรนูนออกมา
พอดูดีพบว่าเครือกล้วยโผล่ออกมา
แล้วก็วันที่มาพบเนี่ยพบเรื่องแปลกแบบนี้

ก็ที่ผ่านมานะคะเขาบอกว่าปลูกกล้วยน้ำว้ามานานก็หลายปีนะ
ไม่เคยเห็นกล้วยแปลกประหลาดแบบนี้ออกลูกกลางลำต้น
ก็เลยเชื่อว่าต้นกล้วยนะคะออกลูกกลางลำต้นแบบนี้มาเจอกับ
ก็คือวันพระ น่าจะให้โชคให้ลาบค่ะนะ